ตามงานแฟร์งานวัดงานอะไรต่างเนี่ยนะครับ

ปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำนะครับ

คือถ้าไม่ปวดจริงบางทีก็ไม่อยากจะขึ้นไป
เพราะว่าเราจะเจอกับสิ่งที่ไม่คาด
บางทีอั้นไว้แล้วไปปล่อยที่บ้านดีกว่า
แล้วก็จะเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันบนรถสุขา
แต่ไม่ใช่ที่ระยอง
น้ำคนสำหรับคนพิการ ครับ ครับแล้วถ้าเกิดว่าคนคนพิการเกิดอะไรขึ้นแล้วอยากให้คนข้างนอกรู้ว่าเราเป็นอะไรปุ๊บก็กดตัวนี้ อ๋อมี ครับก็จะสามารถช่วยโดยมี คนเข้าก็สามารถจะกดตัวนี้สัญญาณจะดัง รู้แล้วว่าคนข้างในต้องเป็นอะไรเงี้ย ครับคือจะควบคุมไป ทั้งหมดครับผม ครับก็มีทั้งแอร์มีทั้งเพลงฟังเหมือนกันเป็นแอร์ตัวใหญ่เหมือนกันหมดเลยครับเข้าไปอืม อ๋อมาช่วยได้ ติดแอร์ด้วย มีเพลงฟัง
ก่อนอื่นคนพี่ที่พาทัวร์เนี่ย
เชื่อสนิทใจเลยว่าคนระยอง
เลยนะเนี่ย แล้วปลอดภัยนะห้องน้ำคนพิการ
มีราวจับมีปุ่มกดสัญญาณ

คือลบภาพภาพฝันร้ายของรถสุขาทั่วไป

แบ่งเป็นของผู้หญิงห้าห้องผู้ชายสองห้อง
พี่ประวุฒินามสนิทนะครับท่านเป็นพนักงานขับรถ
บอกว่าอบจระยองทุ่มงบสิบล้านบาท

เพื่อให้บริการประชาชนทุกระดับ

ผู้พิการเมื่อกี้ถามมาเบิร์ตมันจะขึ้นยังไง

วิวแชร์เข็นเข้าไปปั๊บมีลิฟต์

นี่แหละแล้วก็เข้าไปเข้าห้องน้ำ
ส่วนด้านนอกมีการเพ้นภาพ
เป็นภาพอ่างเก็บน้ำดอกกราย
มีจอทีวีสี่สิบนิ้วให้ดูรายการต่าง

ได้ยินเสียงไอ้สามคนนี้แล้วคล่องจริง

แต่เขาบอกว่าภาครัฐเอกชนหรือประชาชน

ผมไม่รู้ว่าเขามีค่าธรรมเนียมหรือค่าสนับสนุนค่าอะไรยังไงเท่าไหร่นะ

กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับ
หมายเลขเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอแล้วนะฮะอ่า
ก็ดูล่ะแม้ว่าราคามันจะสูงแต่ถ้ามันคุ้มค่าใช้ประโยชน์ก็ก็ดี

ล้านนะฮะแล้วแต่ท่านพิจารณาครับ